ไก่ย่างถูกเผา

ต้องบำรุงดีเนี่ยออเดอร์มาเพียบเลย
เดี๋ยวต้องใช้ไก่งวงในช่วงคริสต์มัสค่ะ

วันนี้รู้ก่อนร้อนหนาวมาพยากรณากาศยามเช้าเหมือนเดิม
เหมือนเพลงเลยค่ะบอกว่าร้อนจริงร้อนจริงโดยเฉพาะตอนกลางของประเทศนะคะ
ถามว่าจะหนาวรับคริสต์มาสไหมนะคะ
ต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตอนกลางของประเทศ
เพราะว่าอากาศร้อนค่ะอุณหภูมิไม่ลดลงแล้วนะคะ
แต่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบนยังคงที่จะได้รับผลกระทบ
จากมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาแถบเวียดนามแล้วก็ทะเลจีนใต้รวมถึงประเทศลาวด้วย
เพราะฉะนั้นก็จะมีกลิ่นไอเล็กนะคะที่จะทำให้ตอนบนของประเทศนั้น
มีอุณหภูมิลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสมีลมเย็นๆมานิดหน่อยนะคะ
รวมไปถึงยังมีปัจจัยเรื่องลมตะวันตกนะคะ
ทำให้ตอนบนของประเทศนั้นอุณหภูมิลดลงอากาศเย็นนะคะ
บริเวณตอนใต้ของประเทศค่ะยังคงต้องเตือนเรื่องของฝนบ้าง
แม้จะไม่หนักคลื่นจะไม่สูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งถึงหนึ่งคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรเนี่ยนะคะ
อยู่บริเวณอ่าวไทย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะเรามาดูนะคะภาพรวมของประเทศไทยนะคะ
ตอนบนนะคะอากาศเย็นถึงอากาศหนาวแต่ว่ามีหมอกในตอนเช้า
ส่วนบริเวณช่วงของตอนกลางของประเทศนะคะ
ก็จะมีอุณหภูมินะคะสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
แต่ตอนเช้าก็ยังคงมีอากาศเย็น
แต่ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมนับตั้งแต่ภาคกลางลงไปนะคะ
ก็ยังคงทำให้พื้นที่บริเวณนั้นมีอากาศร้อน
โดยเฉพาะช่วงกลางวันฟ้าโปร่งแดดจัดอยู่
ส่วนภาคใต้นะคะยังคงมีลมตะวันออกพัดปกคลุม
แต่ไม่มากนักคลื่นลมก็เลยไม่แรงอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร
แต่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนช่วงประมาณสุราษฎร์ธานีลงไปเนี่ยนะคะ
คลื่นสูงประมาณสองเมตรโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นนะคะ
จะมีเมฆบางส่วนมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิต่ำสุดประมาณยี่สิบสามองศาเซลเซียส
สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ
ดิฉันดูแลไก่งวงแล้วก็ได้ทำไก่งวงอบฟางเอาไว้ค่ะ

ขอตัวไปดูไก่ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ